แล้วก็มีการประกบคู่มวยในวันเสาร์นี้

จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
ว่ากันว่าดูรวมแล้วแหมมันมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับ
เพราะว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับ
ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
ขวามือผมนี่ฉายาโหดเลยนะครับ
มุมแดงเจ้าของฉายาบอลไซมรณะการกกรรมนาศครับ
ก็ซ้อมอยู่กับพี่กรรมนาศชูสุวรรณที่พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
การฟิตซ้อมไม่ต้องสืบครับเปรี้ยแน่นอนนะครับ
เคยไปโชว์ฟอร์มที่ไทยรัฐที่ไฟล์ล่าสุดชนะน็อกตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัยเอาไว้
หลายคนนี่จำฟอร์มได้นะครับฟอร์มติดตามากๆ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยไปชกที่ราชดำเนินก็แพ้คะแนนให้กับ
คู่ปรับเก่าลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีแบบค้างคาใจเลยนะครับ
จึงขอทำฟอร์มใหม่ แล้วก็จะไปขอล้างตาอีกครั้งหนึ่งครับ
คนที่อยู่ซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับ
มุมน้ำเงินก็คือกล้องธรณีสอบุญเยี่ยม
หรือว่าเดิมก็คือกล้องภูทรนนพีรันแล้วก็เปลี่ยนเป็นโผนนะครับ
ไฟล์นี้ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาใหม่เดี๋ยวดูเลยครับ

ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสบุญเยี่ยมรามอินทาสามสิบเก้าครับ
ช่วงหลังก็ฟอร์มมีแพ้มีชนะนะครับ
ผัดกันคลุกเคล้ากันไปนะครับ
ก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีนะครับ
มีเตะซ้ายมีศอกซ้ายอันตรายครับ
มวยคู่นี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครนี่ ไปฟังกันครับ

หรือกล้องภูทรนอนบฮีรันหรือโผนนี่ครับ

เตะเข่าปั้มตีรุนแรงฉลาด

ผมดูที่การครับจะอาศัยความเก่าครับ
บทความสดของก้องธรณีไปได้ท้ายๆครับ ห้ามพลาดคู่เอกเสาร์นี้หมัดแลกแข้งของใครจะหนักกว่ากัน การหรือก้องธรณีหาคำตอบในศึกยอดมวยไทยรัฐบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ